เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับว่าคนในบ้านหลังนี้ถูกฟันหัวแบะ

คนฟันเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นอาสาสมัครทหารพรานอายุแค่สิบเก้าปีแล้วก็หลบหนีไป
คุณผู้ชมฮะคนในบ้านคนในครอบครัวงงมากสงสัยมาก
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องคนนี้คู่นี้ไม่เคยมีปัญหากัน
ก็เลยสงสัยว่าเหตุผลที่ตัวคนน้องอายุสิบเก้ามาฟันหัวพี่จนแบะแล้วเสียชีวิตเพราะอะไร
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็สามารถคุมตัวนายวัชรพงศ์เลขจิตหรือว่าโจมอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง

ฆ่านายพิพัฒน์สุขมากหรือว่าจอมอายุ สามสิบหก ปี
โจมกับจอมเนี่ยคุณเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
นายจอมคนตายเป็นพนักงานขับรถประจำศาล
เยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่พงหญ้าบริมถนนบ้านเกาะโพ
บ้านโอเสาตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
โดยนายโจมอายุสิบเก้าเข้ามอบตัว
พร้อมกับอาวุธมีดพระของกลางยาวประมาณ๑ฟุต
เบื้องต้นตัวเขาสาภาพบอกว่าสาเหตุ
มาจากเรื่องเรื่องการโกรธแค้นส่วนตัวจนมีปากเสียงกัน
ก็เลยใช้มีดพระไล่ฟันนายจอมจนเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านญาติก่อนถูกตำรวจจับกลุ่มนะครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบศพของนายจอม
สภาพนอนหงายในพงหญ้ามีบาดแผลถูกฟันด้วยมีดพระ
เข้าที่ศีรษะเป็นแผลชะกันหัวแบะ
แล้วก็น่องขาซ้ายเป็นแผลชะกันอีกสองแผล
จากการสอบถามญาตินะฮะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
หลังจากที่นายจอมคนตายเลิกงานครับ
กลับมาจากศาลเยาวชนและครอบครัวนครศรีธรรมราช
ซึ่งอยู่ใกล้บ้านก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เมื่อถึงที่เกิดเหตุอ้าวเจอกับลูกพี่ลูกน้อง
กับนายจอมเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ทั้งคู่จึงหยุดพูดคุยกันริมถนน
ก่อนจะมีปากเสียงทะเลาะกันใหญ่โตนะครับ
และต่อมานายโจมใช้มีดพระฟันศีรษะนายจอมเสียชีวิตทันที
แล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์เพื่อขี่หลบหนีไปที่บ้านแม่ของเขา
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าสิบเมตร

แต่แม่ของนายโจมถอดกุญแจรถเอาไว้
ทำให้นายโจมใช้รถขี่หลบหนีไม่ได้
ก็ต้องวิ่งหลบหนีหายไปในความมืด
ก่อนที่ตัวเขาเองจะตัดสินใจเข้ามอบตัวนะครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายโจม

แล้วก็นำตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แล้วก็เห็นว่าไอ้เรื่องที่บาดหมางกันเนี่ยมันคือเป็นเรื่องเก่านะคุณนะ
แล้วอีกอย่างตัวนายโจมผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะกลับมาบ้านนี้ไม่กี่วันนี้เอง
ก็มาก่อเหตุแล้วคงเป็นเรื่องแค้นฝังใจที่เคยเกิดขึ้นนะฮะ
แต่อันนี้ต้องรอตำรวจสอบสวนกันต่อ